ย่ายดาวข้าวอีย้าง

อ้าว

เจ้าเสือในสิ่ง
ศักดิ์สิทธิ์บ่นี่ คุณเชื่อในสิ่ง

เชื่อ

ค่ะ
ค่ะ

ไล่ปลาสลิด

บ่แมน คุณยาย

ยังไงนะคะงอยแปลว่านั่งนั่งอยู่แบบนี้ค่ะ
ไปนั่งอยู่ในศาลพระภูมิ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ท่านน่ะไปอยู่ที่ไหนล่ะคะตอนนี้
โอ๊ยแมวซุมนี้แมวกลุ่มนี้ทำไมบาปขนาดนี้ครับ
มาไล่ฮุบที่ดินที่พักอาศัยของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
โอ้สงสารนะสงสารไม่รู้ว่าไปอยู่ไหน
เอ๊ะหรือว่าเราจะเราจะลองขอดูไหม
ขอขอตัวเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กลุ่มนี้ด้วยอาหารเปียก
เฮ้ย จะบ้าแล้วอย่าคอยตามสิมันไม่ได้ค่ะ

งั้นว่าคุณยายไปไปขอจากคลิปถัดไปดีกว่า
บอกว่าคลิปนี้หนักกว่าเดิมอีก
ออกมาแสดงอิทธิฤทธิ์ท่ามกลางแสงแดดเลยกลางวันแสกๆเลยค่ะ

แสดงอิทธิฤทธิ์เลยนะนี่มันกลางวันแสกๆแล้วออกมาเลยอะ
อิทธิฤทธิ์กลางวันแสกๆเลย

ทำไมทำไมมีแต่คนหลอกคุณยายเนี่ย
หลอกบอกดูคลิปสิคุณยายจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาแสดงอิทธิฤทธิ์

น้ำอยู่ในศาลพระภูมินะเอาไปกินโอ้ยคุณลิงขา
อย่าไปหาทำแบบนั้น
สรุปทั้งสองคลิปคุณยายถูกหลอกค่ะ
คุณยายถูกหลอกงวดนี้คุณยายคงไม่ได้สักตัวนะนะ
หมายถึงตัวเลขนะไม่ได้เลยสักตัว แล้วเนี่ยพี่ลิงวันนี้ระวังนะ เดี๋ยวจะถูกแจ้งข้

ไปชื้อราบความขอบคุณ
ลาบก่อน เออบักลาจักรยานมาให้หน่อยยายสิออกไปซื้อลาบเด้อ